ผมได้ฟังคำแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี

เพื่อวิจารณ์และเสนอแนะครับ
นโยบายที่โดนใจประชาชนและผมนะครับ

นโยบายเรื่องพลังงานสะอาด
นโยบายเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคสะอาด

เพราะฉะนั้นคำถามรัฐบาลจะทำอย่างไร
เมื่อค่าไฟแสนแพงในปัจจุบัน

วันนี้ลงในพื้นที่พี่น้องประชาชนร้องระงมครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้นักธุรกิจ

ทบทวนการลงทุนภายในประเทศ
เพราะฉะนั้นประเทศไทยครับท่านประธาน

มีไฟฟ้าใช้แล้วครับท่านประธาน
แต่มันมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งครับ
เขาเรียกกลุ่มน้อยครับท่านประธาน

ประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่น ราย

เกิดในประเทศไทยสัญชาติไทยครับ

สิ่งที่ต้องเผชิญในวันนี้เด็ก
ไม่เคยได้อ่านหนังสือกับไฟนีออนเลยครับ

รัฐบาลจะเร่งดำเนินการอย่างไรกับปัญหาที่เกิดขึ้น
มันเกิดจากอะไรครับท่านประธานหนึ่ง
ประชาชนไม่สามารถขอบ้านเลขที่

ที่อยู่อาศัยไม่มีเอกสารสิทธิ์คุณ

บ้านติดเขตพื้นที่สาธารณประโยชน์

ที่อยู่ติดกับพื้นที่ทับซ้อนที่ดินของรัฐ
อุทยานป่าไม้ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์
ไม่มีพื้นที่บริการสายส่งให้กับชาวบ้าน

เพราะฉะนั้นประชาชนกลุ่มนี้เขาเรียกว่า
จน เจ็บ มืด

รัฐบาลต้องเน้นนโยบายพลังงานทางเลือก

เช่นนโยบายหลังคาโซล่าเซลล์

สู่พลังงานสะอาดช่วยลดโลกร้อนครับ

นโยบายของรัฐบาลเรื่องอะไรครับ

การซื้อคาร์บอนเครดิตมันเหมาะครับ

เพราะเราเป็นประเทศเกษตรกรรม
ทำเกษตรกรมีรายได้
เพิ่มจากการขายคาร์บอนเครดิตครับ

รัฐบาลมีแต่ได้กับได้
ประชาชนได้ใช้พลังงานสะอาด

ลดรายจ่ายของพี่น้องประชาชน
เกษตรกรที่ปลูกไม้ยืนต้นและพืชยืนต้น
มีรายได้เสริมจากการขายคาร์บอนเครดิต

เป็นการขายคาร์บอนเครดิตและคาร์บอนฟุตปรินท์
ที่มีความสมดุลภายในประเทศลดภาวะเรือนกระจก

เมื่อพรบโลกร้อนประเทศไทยมีความพร้อม
เพราะรัฐบาลได้ทำนโยบายล่วงหน้าไว้แล้ว
นี่คือสิ่งที่จะเกิดประโยชน์ครับท่านนายกครับ

นโยบายน้ำอุปโภคและบริโภค

ปรากฏว่าคนหนึ่งคนนะครับ

ต้องใช้น้ำกินน้ำใช้วันหนึ่งประมาณห้าสิบลิตรต่อคนครับ

รัฐบาลประเทศไทยต้องผลิตน้ำ
อย่างน้อยวันละ สามพันห้าร้อย ล้านลิตรครับท่านประธาน

คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ

กรมทรัพย์น้ำกรมทรัพย์บาดาน
การประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาค
เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะบูรณาการอย่างไร
หน่วยงานเหล่านี้ทั้งหมดผลิตน้ำดื่มที่ราคาถูก
ท่านประธานครับผมเลยฝากไว้สองเรื่อง

เรื่องที่รัฐบาลท่านนายกครับ
ท่านจะติดกับดักทางนโยบาย
หนึ่งนโยบายที่แถลงทำไม่ได้ครับ
สอง นโยบายที่ประกาศทำไม่สำเร็จ
สาม นโยบายที่กำลังเดินหน้าสะดุด

สี่ นโยบายไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ห้า งบประมาณไม่พอทำนโยบาย
เพราะสังคมปัจจุบันครับท่านนายกครับท่านประธาน
เป็นสังคมจับผิดสังคมจับให้มั่นขั้นให้ตาย

ถ้าไม่ตรงกับจริตไม่ใช่พักไม่ใช่พวก

ตัวเลขเติบโตทางเศรษฐกิจในประเทศอย่างเดียวครับ

รับฟังการอภิปรายของสสห้าร้อยคน
และเพื่อนสมาชิกสวสองร้อยห้าสิบคน

คือดัชนีตัวชี้วัดความจนและความลำบาก
มองจากไหนครับมองจากประชาชนไม่มีเงินสด
ประชาชนไม่มีเงินเก็บประชาชนตกงาน
ประชาชนไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าน้ำมันและ ค่าเทอมลูก
ขอเป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลขอบคุณครับ